ทั้งสองคนเลยบอกเมื่อวานกอดคอกันร้องไห้ไปแล้ว
คือแถลงไปก็น้ำตาซึมไปคือเครียดจริง
บอกว่าตั้งแต่เกิดเหตุการณ์ขึ้นเนี่ยชีวิตไม่เหมือนเดิมเลย
งานโดนแคนเซิลหมดคือชีวิตเหมือนแบบมันแย่ลงเรื่อยเลยอะ

ตั้งแต่วันที่สิบเก้าที่ผ่านมาชี้แจงข้อกล่าวหา
เราโดนกล่าวหาเนี่ย ชีวิตหนูไม่เคยมีข่าวดีเลยสักวัน
คนรอบตัวหนูทุกอย่างทยอยโดนจับกันไปหมด
หนูมีความเสียใจหลาย ๆ เรื่องมากๆจริง ๆ แล้วอะ
คือนี่เป็นแค่ความในใจบางส่วนของคุณใบเตยนะ
ทั้งคู่ก็เล่าให้ฟังกรณีที่พนักงานอัยการเลื่อนนัดสั่งฟ้องแปดผู้ต้องหาคดีฉ้อโกง
ซึ่งทั้งคู่ก็ตกเป็น ผู้ต้องหาที่ถูก สั่งฟ้อง ด้วยนะคะ ห้าพัน น่ะ จนมาถึงวันนี้ได้อะ
เขารู้จักกับนายอภิรักษ์โกธิ
ผู้ต้องหาคนสำคัญเรียกว่าเป็นตัวใหญ่สุดของคดีนี้เลยก็ว่าได้
ซึ่งนายอภิรักษ์เข้ามาหาในฐานะที่เป็นแฟนคลับ

ก็เลยมีการเช่าพระและวัตถุมงคลมาสี่ชิ้น
มูลค่ารวมแล้วเนี่ยสิบสามล้านนะคะ ในช่วงเวลา สี่ ปี
จนกระทั่งกลายเป็นเส้นทางการเงินตามที่เจ้าหน้าที่สงสัย
ส่วนรูปถ่ายกับนายอภิรักษ์ที่ไปกินข้าวชั้นดัดฟ้าโรงแรมนึงเนี่ย
เขาก็บอกว่าผมไปกินข้าวกับรุ่นพี่คนอื่นแล้วนายอภิรักษ์ขอตามมาด้วย
ภาพที่ว่าไปเที่ยวต่างประเทศก็เหมือนกัน ผมไปของผม แต่เขาขอตามมาด้วย
ส่วนรูปที่ว่านั่งประชุมจำได้ไหมที่คนบอกโอ้โหภาพนี้มันหมายมันยังไงล่ะ
คุณมีการนั่งประชุมประชุมเรื่องอะไรกันอะ
ดีเจแมนบอกว่าเป็นการประชุมเรื่องทำธุรกิจถังเช่า
อีกรูปที่นั่งโต๊ะประชุม บริษัทเนี่ย ผู้เสียหาย
ดีเจแมนทำมูลนิธิเด็กพิการของครอบครัว ซึ่งก็ทำมานานแล้ว
นายอภิรักษ์บอกว่าสนใจอยากจะทำมูลนิธิเหมือนกัน
ก็เลยไปให้คำแนะนำแล้วก็เลยกลายเป็นที่มาของรูปนั้น
ดีเจแมนยืนยันนะคะว่าไม่เคยคิดทำร้ายหรือชักชวนใครมาร่วมลงทุนด้วย
เพราะก็ไม่รู้ว่านายอภิรักษ์เคยทำอะไรมาก่อน
เราไม่รู้จริงๆว่าว่าสิ่งที่อภิรักษ์ทำหลังจากที่โดนจับหรือว่าหนีไปเนี่ย
มันคือสิ่งที่มีมูลค่ามหาศาลแบบนี้
คือเราไม่รู้เลยว่าเขาทำอะไรในช่วงเวลานั้นที่ที่มาเจอกัน
หลายๆคนบอกว่าสองปีที่แล้วเนี่ยทำไมไม่ออกมาช่วยเหลือประชาชน
ในการบอกอะไรต่างๆว่าเขาทำอะไรที่ไหนแต่ว่าเราไม่ได้ออกสื่อเท่านั้นเอง
ก็อยากขอโอกาสให้ทั้งคู่ได้มีพื้นที่ในการต่อสู้บ้าง
เพราะตั้งแต่เกิดเรื่องมามีกระแสข่าวออกมาหลายครั้งหลายหนมากว่าเดี๋ยวจะหนีเดี๋ยวจะอะไร
เขาพิสูจน์แล้วว่าเขาไม่เคยหนีไปไหนเลยเขาก็อยู่ตรงนี้ตลอดจนถึงวันที่จะต้องขึ้นศาลวันพรุ่งนี้
แล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดี
คุณใบเตยก็ยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาไม่รู้จริงๆไม่รู้เลย ว่านายอภิรักษ์เนี่ย ทำอะไรผิดกฎหมายบ้างสิ่ง ที่รุ่นน้อง คนนี้ของพี่มอง ตามเนี่ย
ขอยืนยันจริงว่าไม่ได้เกี่ยวข้องหรือมีชื่อในบริษัท
และไม่มีพฤติการเช่นเดียวกันกับกลุ่มผู้ต้องหาล็อตแรกที่โดนจับไปแล้ว
เพราะเธอเองไม่ได้มีลูกข่ายไม่ได้มีผู้เสียหายแต่ถ้ามีก็ให้นำพยานหลัก
ที่แสดงว่าได้รับการชักชวนจากเธอหรือดีเจแมนมาแสดงได้เลย เพราะทั้งสองคนเขาบอกเขามั่นใจเขาไม่เคยชวนใครมาจริงๆ เธอบอกว่าความเชื่อมโยงในเส้นทางการเงินที่เจ้าหน้าที่พบว่าเกี่ยวโยงกับนายอภิรักษ์เนี่ยมี สาม รายการด้วยกัน เป็นยอดเงิน เก้าแสนเก้าหมื่น บาท
เธอก็ยื่นทั้งพยานหลักฐานทั้งบุคคลทั้งเอกสารให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้ว
ว่าเก้าแสนเก้าหมื่นบาทเป็นค่าอะไรบ้าง
ก็มีค่าซื้อกระเป๋าจากนายอภิรักษ์ให้ภรรยาเขาห้าแสนห้าหมื่นบาท
รองลงมาก็เป็นค่าตัวเครื่องบินแล้วก็ค่าโอนเงินคืนให้ภรรยานายอภิรักษ์
ที่ใช้บัตรกดเงินสดออกให้เธอก่อน
ส่วนประเด็นเรื่องร่ำรวยผิดปกติเธอก็ชี้แจงว่า
เอาจริงนะตัวเธอเองเนี่ย
เธอมีกำลังทรัพย์ที่จะเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศได้ตั้งแต่ปี สองพัน
ก่อนที่จะรู้จักกับนายอภิรักษ์ซะอีก
และการทำคอนเทนต์ต่างที่สังคมจับตามองเธอเนี่ย

เป็นแม่ค้าออนไลน์ก็เป็นเป็นยูทูบเบอร์ก็เป็น

เธอไม่ได้ทำงานในสิ่งที่เธอรักตลอดเจ็ดเดือนเลยด้วยซ้ำ

แต่ตอนนั้นอาชีพนี้คือทำไม่ได้เลยช่วงโควิด
เธอเองก็เสียใจกับหลายๆเรื่องมาก เสียหายและมีผู้เสียหายมาก สิ่งที่หนูกลัว
เรื่องขึ้นน่ะหนูไม่ได้ทำในสิ่งที่หนูรักเลยสักวัน มันเสียใจมากในฐานะคนขยันทำงานคนหนึ่งใบเตยอยากให้ทุกคนมองใบเตยกับพี่แมน
ว่าสุดท้ายเราสองคน ไม่ได้เป็นคนโลภเลย
ในเรื่องนี้เราเราสองคนไม่ได้เป็นคนที่
หวังอยากจะรวยหวังอยากจะมีเงิน
ในทาง ในทางการทำงาน
หรือ อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งทุจริต